สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ขอเวลาตรวจสอบเขาขอเวลาตรวจสอบ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน
ตอนนี้ก็เขาขอว่าเป็นเวลาขอร้องว่าให้ช่วยพี่นาให้ให้ทำให้เสร็จภายในสามวัน
แต่ว่าก็ยังไม่ก็ทางนั้นก็ทางเจ้าที่ก็บอกว่ารับว่าจะไปดำเนินการ
แต่ว่าพระพรหมเมธีก็ไม่ยอมพบกับกับพบแป๊ะ พบตำรวจ
เป็นเป็นเขาเจ้าตัวเป็นคนไม่ไม่ไม่ให้เขาแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ห้าม
เยอรมันเขาจะดำเนินการตามกฎหมายเขา
แล้วเขาก็ติดต่อว่าถ้ามันผิดผิดกฎหมายเราผิดเรื่องอะไรบ้างเราก็ให้ยื่นเข้าไปแล้ว
มันดำเนินการอยู่กฎหมายเขาให้ลี้ภัยได้
เขาก็ต้องไปประเทศที่เขาวางแผนไว้แล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังตามเรื่องนี้อยู่นะคะ
ความคืบหน้าทีละขั้นคืออาจจะเหมือนไม่มีความคืบหน้า
แต่ถือว่ามีความคืบหน้ามีความชัดเจนว่าตกลงแล้ว
ออกไปนอกประเทศแล้วไม่ได้อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ
ไปยังต่างประเทศแล้วมีการขอลีภัยจริงนะคะ
แล้วก็ตอนนี้การประสานงานขึ้นอยู่กับว่า
เหตุและผลในการชี้แจงของผู้ขอลีภัย
เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
การเลื่อนเวลากลับของผบตรและคณะเนี่ยนะคะจะมีผลอย่างไร
แต่ถ้าฟังจากที่รองนายกประวิทย์พูดเนี่ย
คือจากเดิมถ้าคุณผู้ชมเห็นในข่าวนะคะ
ก็จะบอกว่าจะใช้เวลาประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละ
ในการพิจารณาแต่นี่ย่นเข้ามาแล้วนะ
เหลือแค่สามวันเพราะฉะนั้นสามวันนี้น่าจะรู้นะคะ
ซึ่งอันนี้ตามข่าวส่วนนี้ฉันเนี่ยไม่ทราบเลยว่า
จริงแล้วสามารถที่จะย่นเวลาได้ขนาดนี้
แล้วมีผลอะไรไหมการย่นเวลาหน่วยเดือนมาเป็นหน่วยวันเนี่ย
จะเป็นการส่งสัญญาณว่าง่ายขึ้นหรือเปล่านะคะ
ในขณะที่ก็วิเคราะห์กันเลยเถิดไปว่า
ถ้าได้ขอลีภัยจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ

ก็แจกแจงเลยว่าถ้าสายนี้สงสัยอยู่สายวัดพระธรรมกายค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีบอกเลยนะคะว่าเฉพาะในเยอรมนีเนี่ยนะคะ

แล้วท่านก็เคยไปปฏิบัติกิจที่วัดพระธรรมกายตั้งหลายต่อหลายครั้งด้วยนะคะ
ส่วนวงการพระสงฆ์
มองอย่างไรกับการขอลิภัยครั้งนี้
แล้วมีความหมายอย่างไรในทางการเมืองสงฆ์หรือเปล่า
คือที่ฉันใช้คำนี้คือมันก้ำกึ่งว่าจะ
เราอาจจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองบางส่วนนะคะ
แต่บางคนก็มองว่าอาจจะมองว่าการเมืองก็ได้
แต่เป็นการเมืองในวงการสงฆ์นะ
แต่จะเป็นภาพเดียวกันหรือเปล่าสำหรับการเมืองที่ว่านี้ไม่ทราบ
สองท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
ท่านแรกอาจารย์เป็นนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา
อาจารย์จตุรงจงอาสาสวัสดีค่ะอาจารย์

เพราะถ้าพูดถึงวัดพระธรรมกายต้องคุยกับอาจารย์มโน

แต่อาจารย์มโนอยู่นานอาจารย์มโนเป็นพระระดับสูง
แต่ผมเป็นลูกเนรณวันนั้นผมเป็นลูกเนรที่วัดพระธรรมกาย
แล้วก็ในส่วนของวัดพระธรรมกายเองเนี่ย
เครือข่ายกลไกวิธีปฏิบัติอาจารย์
ดิฉันอนุมานนะว่าอาจารย์ต้องไม่รู้มากกว่าอาจารย์มโน
ใช้คำว่ารู้คนละแบบดีกว่าฮะ
อาจารย์มโนรู้จากแบบ top down ลงมา
คือรู้จากบนลงล่างคือหมายถึงว่าท่านเป็นผู้บริหาร
แต่ผมเนี่ยเป็นเนรตัวน้อยอยู่ในวัด

คนที่เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาในระดับสามัญ
ไม่ต้องบริหารกับเขาเนี่ยนะคะ

ก็ไม่เยอะก็คือรู้รู้จากสิ่งที่เห็น

ในแบบในแบบที่เราพบประสบด้วยตัวเอง

แบบญาติโยมอย่างเราที่ตามข่าวนะว่า

อย่างนี้เป็นคำทั่วไปที่เข้าใจตรงกัน

แต่ในอีกทางหนึ่งก็ไม่ควรจะพูดอีกเช่นกัน
มันเป็นอะไรที่มันกลางด้วยเหตุผลนี้คือ
ถ้าเราจะใช้คำว่าอะไรดีล่ะ
ท่านเป็นพระภิกษุในธรรมยุทธ์

แล้วไม่แปลกถ้าท่านจะมีเมตตากับวัดทั้งธรรมยุทธ์

แต่นี้ว่าเราจะที่ที่คนค่อนข้างจะติดใจท่านในประเด็นนี้ก็คือ

รับนิมนต์บ่อยกับวัดพระธรรมกาย
ไปเป็นประธานในงานต่าง
แกนนำเป็นอะไรหลายอย่างให้ให้กับทางวัดพระธรรมกายทั้ง

และก็แม้กระทั่งที่วัดสาขาในต่างประเทศ

แต่ท่านคือพระธรรมยุทธ์รูปหนึ่งครับ

เพราะว่าการวิเคราะห์กันในข่าวมันค่อนข้างชัดเจน

ตอนที่มีข่าววัดพระธรรมกายหนัก
ตอนที่เข้าไปหาตัวเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ

มีสายวัดพระธรรมกายไหมมันเป็นคำพูดติด

คำว่าสายหมายถึงว่าคนที่มีความใกล้ชิดนะคะ

มันกลายเป็นคำพูดที่ติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีก

แต่บางคนไปอาจจะไปให้โอวาท
หรือมีการสนับสนุนนอกเหนือไปมากกว่านั้น

ก็จะเห็นนะครับว่าไปเป็นประธานกันบ่อย

ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ไปบ่อย
มาแล้วมาแล้ว อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์จตุรงค์พูดไม่ค่อยคล่อง ท่านนี้อาจจะพูดคล่องกว่า รองคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรัง
เวลาเขาวิเคราะห์กันในข่าวว่าการไปที่เยอรมนี
ถ้าได้ลีภัยจริงก็คงไปอยู่ในเครือข่ายสาขาใดสาขาหนึ่งของวัดพระธรรมกายซึ่งมีอยู่หลายแห่ง

ก็เลยจะถามเมื่อสักครู่นี้ถามอาจารย์จตุรงค์ค่ะอาจารย์มโนว่า
เวลาเราพูดแบบนี้มันจะดูแปลกไหมถ้าเราจะบอกว่าพระธรรมเมธีอดีตนะคะอดีตพระธรรมเมธีเนี่ย

พระพรหมเมธีขออภัยท่านเป็นสายวัดพระธรรมกายแบบนี้อาจารย์

ยังไม่ควรจะกล่าวหาอย่างนี้ไหมหรือเขาพูดกันในวงการสงฆ์คะ
คือท่านรู้จักวัดพระธรรมกายดีครับ
แล้วก็เวลาเกิดคดีอันนี้ขึ้นมาเงินเงินทอนวัดเนี่ย
เขาก็ประชุมกันทั้งพระพรหมทั้งสามรูป ที่วัดสัมพันธวงศ์ นะครับ
ตั้งแต่เริ่มเกิดข่าวผูก
ปูดออกมาเนี่ยเขาประชุมกันตลอด
จนกระทั่งเขาไปเผชิญหน้ากับคุณพงศพรพรามเสน่ห
นะครับในประชุมมศครับ
แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะครับ
ตอนนั้นประชุมมศสมเด็จพระสังฆราชไม่เสด็จ
แล้วก็มีต่อมาก็เรื่องยี่สิบสี่ก็มีการ บุกเข้าจับกลุ่ม นะครับ
คราวนี้เส้นทางอะไรต่างการเดินทางเข้าไปเนี่ย
วันที่ยี่สิบสี่มีการเคลื่อนไหวในวัดพระธรรมกายนะครับ
รองเจ้าวาดคือทัตตชีโวเนี่ย
ออกมาสั่งการเต็มที่เลย พลาดเลยนะครับ
แล้วเย็นนั้นก็มีเจ้าคุณรูปหนึ่งนะครับ
เจ้าคุณไวโรจน์วิโรจโน ซึ่งคุมเยอรมัน
บินไปเยอรมันคืนนั้นเลย

ขอแทรกนิดเดียวเดี๋ยวฟังต่อค่ะแทรกนิดเดียว
อาจารย์คะอาจารย์รู้ละเอียดขนาดว่า

บินไปไหนกลับวันไหน

มีกรยานมิตรในวัดพระธรรมกายเยอะ

เรียกสายอาจารย์เหรอคะ
เขาเป็นกรยานมิตรผม

ตั้งแต่สมัยที่ตามหาตัวพระธรรมชโยแล้วเนี่ยนะคะ

เขาอยู่เพื่อเป็นสายให้อาจารย์มโนหรือ

ทุกอย่างที่เขาบอกอาจารย์มันใช่

แล้วไม่ได้คนเดียว
มีคนที่แจ้งรายงานผมมาเนี่ย

แล้วผมก็ประมวลแล้วก็ยืนยัน

คุมทั้งเจ็ดสาขาเลยในเยอรมัน

ท่านเพิ่งบินไปวันที่ยี่สิบสี่คือวันที่
เพราะฉะนั้นภารกิจสำเร็จแล้ว

ก็ไปตั้งทีมทนายไปช่วย

แป๊บนึงนะอาจารย์อาจารย์จงลงขอยาวนิดนึงนะ

ตำรวจเรียกอาจารย์มโนเข้าไปยังคะรอบนี้?

มีโทรศัพท์ฮัลโหลอาจารย์ทราบอะไรบ้างอย่างนี้ไหมคะ
เขายังนี่จริงนะ

แสดงว่าถ้าสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นจริง
ตามที่กรยานมิตรบอกถ้าเป็นจริงทั้งหมด
แปลว่าการเดินทางไปเยอรมันคราวนี้
วางแผนไว้ตั้งแต่ข่าวยังไม่ได้ดังเท่าไหร่
ตั้งแต่แรกของเงินทอนวัดรอบที่๓

ติดตามประกบเรื่องเงินทอนวัดตั้งแต่ต้น
ทำไมคะทำไมต้องตามประกบคะอาจารย์?

เขาไม่ต้องการจะสูญเสียฐานอำนาจในมหาเทรสมาคม

แล้วเจ้าคุณเจ้าอดีตเจ้าคุณพรมเมธีเนี่ย
เป็นคนที่สนิทสนมที่สุดของวัดพระธรรมกาย
ยิ่งกว่าเจ้าคุณพรหมสิทธิ
หรืออดีตเจ้าคุณพรมดิหลกด้วยซ้ำ
อาจารย์เวลาเทียบบอกว่าเป็นผู้ที่สนิทที่สุดคือเทียบอดีต
สามท่านที่เป็นกรรมการมหาเทรสมาคมหรือเทียบเทียบยังไงคะ?
คือระยะเวลาการรู้จักกันใกล้ชิดนะครับ

ที่สนิทที่สุดก็คืออดีตเจ้าคุณพรมเมธีวัดสัมพันธวงศ์

เวลาพระสนิทกันนี่แปลว่าอะไรคะ
คือไปมาหาสู่กันเป็นประจำนะครับ
สมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นผมเป็นกรรมการบริหารวัดพระธรรมกายมูลที่ธรรมกาย
ผมเป็นคนเขียนปฏิรูปโครงสร้างการบริหารการปกครองด้วยตัวเอง

ผมเองก็เป็นกรรมการบริหารอาวุโส
ตอนนั้นผมก็เวลาจะเข้าพรรษาทีนึงอะไรทีนึงก็เดินทางกันไป
ทั่วไปนามัศกาลทั่วเลยครับไม่ว่าธรรมยุทธ์มหานิกาย
แล้วคนหนึ่งที่ไปเป็นพิเศษ

อดีตเจ้าคนเจ้าคุณพรหมเมธี

โดยที่การไปที่บ่อยที่อาจารย์ว่า
คือไม่ได้มีความผิดปกติใดใช่ไหมคะ

วัดพระธรรมกายตอนนั้นก็คือ
ทำยังไงวัดพระธรรมกายจะเป็นศูนย์กลางพุทธโลก
เหมือนวาดิกันพุทธเหมือนเมกะของชาวพุทธ นะครับ ค่ะ
เป้าหมายคือต้องเป็นอันนี้ให้ได้
ก็เลยมีความทะเยอทยาน
อยากจะเป็นตอนนั้นผมก็ช่วยเต็มที่นะ

ช่วยในการวางแผนในการที่ทำยังไงจะ
ไปถึงจุดนั้นที่หลวงพ่อปรารถนาอยากจะเป็น

ทำให้วัดพระธรรมกายเป็นศูนย์กลางพุทธ

ทีนี้ถ้าโยงโยงมาเรื่องนี้นะคะอาจารย์
ความใกล้ชิดที่ว่านี้ถ้าเทียบกัน
สามรูปอดีตพระสามรูปที่ว่านี้นะคะ
ถ้าเทียบกันเนี่ยพระพรหมเมธีมีความใกล้ชิด

แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์บอกว่าช่วงปลายเดือนที่แล้ว
เจ้าคุณของวัดพระธรรมกายบินไปที่เยอรมนี

ไปเพื่อเตรียมการครับ
ในการทำยังไงจะจัดทีมทนายต้อนรับ
ช่วยเหลือพระพรหมเมธีที่นั่น

พอเวลายื่นถูกตมนะครับ

แล้วมี มีการเดินเดิน

ขอลี้ภัยเลยเป็นพระไทยรูปแรกนะครับ
ที่ขอลีภัยทางการเมืองที่นั่น

เขาก็ถือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ

แล้วก็จัดทีมต่างแล้วเนี่ยนะคะ
แสดงว่ามีการวางแผนตั้งแต่ตอนนั้นว่า
จะมีพระผู้ใหญ่ไปเยอรมนีแน่เหรอ

จัดเตรียมรับที่นู่นแน่

เขาก็ไปปรึกษาทางกฎหมายก่อนนะครับ
วัดพระธรรมกายในเยอรมันนี่

เพราะงั้นเขามีทีมกฎหมาย
มีทีมงานที่ชัดเจนเลย

อันนี้เป็นโรงแรมเก่าที่เขาไปซื้อ

พระที่ไปช่วยเปิดงาน

ขออีกนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์จตุรงค
ดิฉันไม่รู้ลึกขนาดนี้นี่รู้ลึกทั้งคู่เลย

แสดงเรียนเข้าใจถูกไหมถ้าเป็นไปตามข่าวที่อาจารย์ได้มา
คือแปลว่ามีการวางแผนเตรียมรับเอาไว้ที่เยอรมนี
โดยกะว่าน่าจะสามารถช่วยได้ทั้งสามรูป
ยังไงเจ้าอดีตเจ้าคุณพรหมเมธีเนี่ย
ก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอน
ตามกระบวนการยุติธรรมของ สหพันธรัฐเยอรมัน
ทำไมดูหนักแน่นแน่นอนอะไรคะอาจารย์
เพราะว่าเยอรมันนี่เป็นประเทศที่เขาต้อนรับผู้ลีภัยครับ
ผมเคยจบที่เยอรมันผมเคยสร้างวัดที่เยอรมัน
ผมสร้างวัดที่เบอร์ลินผมทราบที่ว่ากลไกการทำงานของของเยอรมัน
เขาเป็นยังไงแล้วกฎหมายเขาคิดยังไง

โอ้โหคุยกันยาวเลยอาจารย์
วันนี้ขอก่อนที่จะมาถึงอาจารย์จรุงค่ะ

ถ้าเป็นไปตามที่อาจารย์บอกมีการเตรียมรับไว้

ก็เตรียมรับไว้คะถ้าไปได้ มิได้
ทั้งสองรูปพระพรหมสิตนี้ไม่ได้
ไม่ได้สนิทสนมเท่า

พระพรหมสิทธิ์ก็หมดทั้งทั้งชุดละ
พระพรมดิหลกสนิทน้อยที่สุดเลย
นะครับแล้วพอพระพรหมดิลกตอนเจอทัตตชีโวเนี่ย ไม่ไว้ใจเพราะเห็นว่าทัตตชีโวเนี่ย หน้าตาเจ้าเล่ห์

ทางวัดทางตั้งแต่ก็วางแผนเอ๊ะทำไงจะชนะ
ใจพระองค์นี้ก็เลยทราบว่าท่านมีโรค

ก็เลยติดต่อให้ไปรักษา
ที่ประเทศจีนโดยมีเจ้า

พระบัณฑิตวรปัญโยจบจากจุฬาเนี่ยครับ

รักษาท่านให้ที่เมืองจีน

เพราะงั้นสายของพระพรมดิหลกเนี่ย

สำคัญ เพราะว่าทั้งสี่รูป

ไวโรจน์วิโรจโนสมาปุญโย
จนาพินโยและพระบัณฑิต

อาจารย์คะเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาอาจจะ เบื้องลึกไป

ฉันไปยังไงต่อดีคะถ้าอาจารย์มโนจะมา

ใครเป็นคนที่ให้หมายถึงว่าตำแหน่งเจ้าคุณสี่รูป

เดี๋ยวจะกลายไปว่ามาโอ้ให้ข้อมูล เต็มที่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะอาจารย์ มาใส่ร้ายมาใส่ร้ายมาทำไกไม่ใช่ ไม่ต้องเชื่อเลยครับไปทดไปตรวจสอบเองเลย
อันนี้ฉันนอกวงการด้วยอาจารย์จตุรงค์เอาอย่างนี้
คืออย่างที่อาจารย์มโนบอกประเด็นเนี่ยนะคะเรื่องของความสัมพันธ์อย่างที่เราคุยกัน
คืออาจจะมองได้ว่ามีความใกล้ชิดนะคะแต่คำถามคือการที่พระจะไปขอลีภัยต่างประเทศในวงการเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องตกใจไหม
มันไม่เคยมี ของลี้ภัยเร็วๆคือคือคือหนึ่งเราต้องยอมรับว่าท่านจำนงไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแล้ว ขอลี้ภัยนะ
ท่านจำนงไม่มีความรู้ด้านภาษาเยอรมัน แ ต่การที่ไปติดตมแล้ว ค่ะ
ได้ลี้ภัยเนี่ยคือต้องมีคนที่นั่นช่วย แล้วผมก็ไม่เชื่อศักยวัฒน์ศักยภาพของวัดธรรมยุทธ์ที่นั่นสักเท่าไหร่
มี connection ที่เจนีวา มี connection ที่ ยู เอ็น ที่แมนฮัตตัน
มันก็มีอยู่วัดเดียวก็คือวัดพระธรรมกายนั่นแหละ
อย่างนั้นก็คือจริงหมายถึงว่าอันนี้เราต้องยอมรับว่า
จริงเพราะว่าเราต้องยอมรับได้อย่างเช่น

ซึ่งก็น่าสงสัยเป็นคนที่ก็น่าจะเป็นคณะนี่แหละ
ที่ที่พาท่านไปสู่ประเทศลาวแล้วก็นั่งเครื่องบินไปต่อก็ดี
หรือเครือข่ายชาวลาวกลุ่มนี้ก็ดีที่เคยเอารางวัลมาให้ท่านธรรมชโยด้วยซ้ำ
เราเรียกท่านเป็นภาษาไทยว่าเท้าบัวลี
ท่านเท้าบัวลีเนี่ยก็เคยประสานงาน ยู เอ็น
แล้วก็อรรางวัลว่าอาจารย์ธรรมชโย
อย่างที่วัดพระธรรมกายเมื่อสองปีก่อนติดเรื่องมาตราสี่สิบสี่แล้วตอนนั้น

ก็ท้าวบัวลีเนี่ยก็เป็นคนไปยื่นเอกสาร ยู เอ็น ที่แมนฮัตตัน

กันไปพระจากวัดพระธรรมกายที่ต่างประเทศเนี่ยหอบกันไป

บินไปที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อจะไปขออะไรนะ

ก็แบบดังนั้นคือพระวัดธรรมกายและเครือข่ายของวัดธรรมกาย
ญาติโยมเครือข่ายชาวลาวก็ดีหลายๆอย่างกลุ่มเราเหล่านี้
มีความคุ้นเคยในการยื่นเอกสารกับองค์กรระดับชาติ
ดังนั้นผมก็ถามว่าถ้าอาจารย์มโนมาประเด็นนี้

แต่ไม่ได้เห็นด้วยทุกประเด็นนะแต่คือประเด็นไหนมาแล้ว

แล้วออกอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์มโนพูดเมื่อกี้ก็มีประเด็นที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ

อย่างจามโนเคยเป็นผู้บริหารเขาเนี่ยก็

ตาสีตาสาพระเหลืองๆหน้าตาเอเชีย

มันต้องมีการผ่านกระบวนการทางกฎหมาย
ดังนั้นการที่วัดพระธรรมกายไปตั้งวัดได้ตั้งเจ็ดวัดอะ

ทนายผู้รู้ทางกฎหมายพร้อมสับ

ถ้าไม่ผ่านในเครือข่ายพระธรรมทูต

เดี๋ยวนะคะขอเบรกทั้งสองท่านนิดเดียว
คือเอาไปเอามานี่เราจะคุยเรื่องวัดพระธรรมกายกันแล้วนะคะ
ดังนั้นเราถามว่าใครจะช่วยพระพรมเมธีได้
ถ้ามีความรู้ในด้านการลีภัยในเยอรมันในมิติทางศาสนา
และมิติของประเทศที่ไม่มีความ

ประเทศที่ไม่ได้เป็นมาจากการเลือกตั้งเนี่ย
แล้วมันไปคลิกตรงข้อที่ว่ามิติทางศาสนา
คือผู้ลีภัยเนี่ยมันจะเป็นผู้ลีภัยที่ที่เข้ามาในเรื่อง

แต่ปกติเราจะเห็นผู้ลี้ภัยในศาสนาเนี่ย

แต่ครั้งนี้ใส่จีวอนไงเป็นผู้ลีภัยแบบใส่จีวอนไง

คือถ้าอ่านในข่าวคือมันมาโทนนี้อยู่แล้วนะคะ
ไม่ใช่อยู่ดีจะเอาละจะไปวัดพระธรรมกายอีกแล้วไม่ใช่
ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าข้อมูล

ถ้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสื่อสารองค์กร
หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกาย
ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลที่พูดทั้งหมดในรายการ
พาดพิงเกินไปไม่มีน้ำหนัก

เพราะตอนแรกจะวิเคราะห์แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
โทรกลับมาได้แล้วถ้าอยากจะชี้แจง

ถ้าเป็นไปตามที่โดยเฉพาะอาจารย์มโนพูด
คำถามคือถ้ามีการเตรียมการ
น้ำหนักที่จะได้ลีภัย
แล้วถ้าได้ไปอยู่สาขาไหน
แล้วไปอยู่สาขาที่ว่านี้จะอยู่ในฐานะอะไร
แล้วทางการไทยที่พบตรรออยู่
จะมีความหวังได้ตัวกลับมาไหมสักครู่ค่ะ
วันนี้ก็เราก็มีความร่วมมือระหว่างสำนักพุทธ

ทุกคนก็ต้องมีข้อมูลที่จะประสานกันหารือกัน

คือที่ผมขอโทษมาไม่ใช่ขอโทษเพราะเป็นใครหรอกนะ

เพราะฉะนั้นการดำเนินการต่างต้องเหมาะสมนะครับ

เคารพพระเหลืองเคารพพระที่ยังไม่ได้

วันนี้ก็มีการลงโทษกันไปอยู่แล้วนะครับ

เหมือนกับเป็นคดีการเมือง

คือปัญหาที่เรามันไม่ง่ายนักหรอกในการที่เอาคนกลับมา
เขาขอเวลาสามวันในการที่จะพิจารณา

เขาไปเยอะนะ ท่านคะจะทำยังไงให้ทางเยอรมันเขาเข้าใจว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมืองมัน เขาบอกเขาไปแล้ว
เขาบอกเขาไปแล้วบอกไว้แล้ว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
อาจารย์เพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะว่าคือโดยหลักเกณฑ์ที่มีอยู่ สามสี่ ข้อหลักๆเนี่ยคืออาจารย์คิดว่าใน สามสี่ ข้อที่ว่านี้พระพรหมเมธีเนี่ยน่าจะ ใช้เพื่อเป็นเหตุผลขอลี้ภัยได้ใช่ไหมคะ?
ได้เลยครับ เพราะว่า เขาตั้งคำถามว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่โปร่งใส สำหรับตัวเขานะครับ
การเป็นนักบวชอย่างหนึ่ง การที่เป็นคดีดังนะครับ เป็นพระบริหารระดับสูง นะครับอืม
เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่เขาสามารถใช้อย่างดีเลย
โดยถ้ามีทีมทนายเยอรมันเก่งเนี่ย
สามารถฟังขึ้นมากเลยนะครับ
เขาก็จะชั่งน้ำหนักกัน ระหว่างข้อมูลที่กระทรวงการต่างประเทศ ประเทศไทยให้ไป
หรือสารกงศูนย์ไทยที่แฟรงคเฟิร์ตให้ไปนะครับ
เอกสารทั้งหมดต้องเป็นภาษาเยอรมัน

คนเยอรมันเขาจะมีความหยิ่งพยอง
ในภาษาและอารยธรรมของเขามาก
เขาเป็นประเทศหนึ่งซึ่งเคยเป็นมหาอำนาจเก่า ค่ะ

รัฐบาลไทยยังเป็นรัฐบาลทหารอยู่

ตรงนี้สิครับ ตรงนี้สิครับ

ผมเคยสร้างวัดที่เยอรมันมาก่อน

อาจารย์ในกรณี อดีตพระพรหมเมธีนะคะ

ว่าไม่ได้มีทีมทนายของวัดใดหรือใครเกี่ยว

ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเตรียมไปเป็นภาษาเยอรมัน
เตรียมไปแล้วไปยื่นไม่ต้องมีทีมทนาย

ท่านจะนั่งเขียนเป็นภาษาเยอรมันเนี่ย

จากโดฮาบินเข้าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย

อาจจะทำเผื่อไว้ลูกศิษย์ลูกหาระหว่างเดินทางได้ไหมอาจารย์

ถ้าไม่ผ่านตมนะฮะ
คือวัดพระธรรมกายเขาคิดอะไรมันซับซ้อน

ถ้าไม่ได้อันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้

เพราะงั้นมีทีมทนายคอยจัดการให้หมดนะครับ

เขาก็เสร็จภารกิจ

จะอยู่ในสนามบินนะครับ

ซึ่งเป็นของรัฐบาลกลางนะครับ

ก็จะมาดูแลนะครับ
ซึ่งเขาก็จะมีสิทธิพิเศษ
หลายๆอย่างในฐานะที่เป็นผู้ขอลี้ภัย

ข้อมูลทางไทยจะไปเรียกร้อง
แต่ไปบีบบังคับเขาให้เสร็จภายในสามวันเนี่ย

คือเดี๋ยวอย่างที่คุณจอมขวัญพูด
ที่บอกว่าให้ทางวัดพระธรรมกายโทรมา

ไม่แต่คือเราก็ต้องยอมรับความจริงว่า

ถามว่าพระพรมเมธี

เวลาไปปฏิบัติกิจที่เยอรมัน

จุบันช่อง จี บี เอ็น ของเขาอะคุณไปดูได้เลย
ท่านพระพรหมเมธีท่านไปท่านไม่ได้ไปในจิตของธรรมยุทธ์
ท่านไปในกิจของวัดพระธรรมกาย แล้วก็ดังนั้นเราจะเห็นว่าท่านไปฝังลูกนิมิตก็ไป
ไปเยี่ยมชมตรวจการก็ไป ไปเป็นประธานคุมธรรมศึกษาที่เยอรมันนะ
ก็ไป ไปอะไรไปเป็นประธานในการแขวนอะไรประดิษฐานจากแก้วที่หน้าบันที่วัดทางนู้นก็ไป
ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นกิจของพระธรรมกายทั้งนั้น
ซึ่งท่านเนี่ยแหละ เป็นพระธรรมยุทธ์เนี่ยแหละแต่ว่าท่านเป็นประธานให้
หรือไปร่วมงานไปตรวจเยี่ยมอะไรอย่างนี้ท่านไปที่นั่นตลอด
คือหมายถึงว่าที่นั่นมีวัดธรรมยุทธ์อยู่หกวัด ดังนั้นท่านสามารถจะไปทำกิจแบบธรรมยุทธ์ได้ทั้งหมด
สามารถไปลงหัตถบาทปฏิโมกข์ได้ตามแบบธรรมยุทธ์แต่มีพันธมิตรคือวัดพระธรรมกายอีกเจ็ดวัด
คือต้องเรียนอย่างนี้หมายว่าเดี๋ยวคุณจะจอมขวัญจะงงที่คุณจอมขวัญถามแต่แรกว่าท่านจะไปอยู่วัดพระธรรมกาย
หมายความว่าท่านคงไม่ไปอยู่หรอกเพราะว่าท่านไม่สามารถปฏิบัติกิจบางอย่างได้ตามวินัย
เพราะว่าวัดพระธรรมกายเป็นมหานิกายดังนั้นท่านก็ต้องไปอยู่วัดธรรมยุทธ์
เพื่อจะได้ลงหัตถบาทได้ทำอะไรได้ตามตามของเขาตามตามของเขาปฏิโมกข์ได้
ถ้าตามที่อาจารย์จตุรงค์บอกนะคะเราคิดขั้นถัดไปแล้วกันสมมุติว่าขอลีภัยได้
ถ้าเป็นไปตามที่อาจารย์มโนบอกวันนี้ขออ้างเยอะเลยนะ
ถ้าเป็นไปตามที่อาจารย์มโนบอกคือมีทีมกฎหมายของวัดพระธรรมกายมาเตรียมการ
ช่วยเหลืออยู่แต่ว่าถ้าจะไปอยู่จริงสมมุติว่าได้ลีภัยแล้วไปอยู่จริง
ต้องไปอยู่วัดในนิกายของท่านคำถามคือ
ต้องตั้งคำถามยังไงอะไม่ให้ไปสะเทือนเนี่ย

ว่าธรรมยุทธ์ก็ควรจะต้อนรับท่านอย่างนี้หรอคะ?
ก็ต้องต้อนรับเพราะว่าเขาเขาเป็นพระผู้ใหญ่เป็นสายบังคับบัญชาเออ

ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะไป
แต่ว่าแต่ว่าท่านก็ไม่ได้มีใดในมหาเทรสมาคมแล้ว

แล้วถ้าสมมุติได้ได้ลีภัยแล้วอะ

ไม่ใช่ทำอะไรได้แต่ท่านถ้าท่านยังจะคงความเป็นพระอยู่

จะต้องทำศาสนกิจอะไรต่างแบบธรรมยุทธ์

ความภาพลักษณ์และความเป็นธรรมยุทธ์ไว้

คือวัดธรรมยุทธ์กับการประสานงานกับรัฐบาลไทย

น่าจะดีกว่าอีกฝากหนึ่งไหม?

ผมผมผมผมไม่ได้มองตรงนั้นหรอก
ผมมองคือผมมองว่า

อย่างวัดพระธรรมกายผมมองแค่นั้นเอง

คือคือยังไงผมมองว่าเรื่องพวกนี้

แล้วผมก็ขออนุญาตนิดนึงอย่างของอาจารย์มโนพูดเมื่อกี้เนี่ย

ท่านไม่น่าจะได้เตรียมตัวอะไรไปแบบนั้นหรอก
กับคนที่สามารถไปตั้งวัด

คือ สิบ ปีเขาไปเยอรมันไม่รู้กี่รอบแล้วอะ
กับผบตรเพิ่งจะไปแล้วไม่ได้เตรียมเอกสาร

แปลเป็นเยอรมันแปลเป็นอังกฤษหรือเปล่าแล้วถ้า

แล้วคุณคิดว่าสถานกงศูนย์สถานทูตที่นั่น
แปลเอกสารกันทันไหมสามวัน

อาจารย์ค่ะก็สถานกงศูนย์ท่านทูตหรืออะไร

เขาก็ต้องมีทีมทนายของทางนั้นเหมือนกัน
ครับของของกงศุลนะฮะแล้วก็คนที่แปลเป็นล่ามเนี่ย

หน่วยงานราชการไม่ใช่ขยับปุ๊บปั๊บได้
หรือแม้เรายื่นเรื่องที่สถานทูตเยอรมันประจำประเทศไทย
ก็ย่อมได้แต่มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน

ระบบราชการของเยอรมันนี่ใช้เวลา
แล้วก็จะให้เกียรติกับผู้ลีภัยเสมอ
เหมือนคนที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น
เยอรมันเนี่ยมีประวัติศาสตร์การขัดแย้งเรื่องศาสนามา
เกิดสงครามกลางเมืองมีอะไรเยอะแยะเลย
เพราะงั้นเขาให้ความสำคัญกับเรื่องความแตกต่าง
และการถูกเลือกปฏิบัติทางศาสนาสูงมาก
เพราะฉะนั้นเขาถือว่าสิทธิมนุษยชน
และคนที่ลีภัยเนี่ยเขาอ้าแขนรับ
ที่จะยอมรับผู้ลีภัย

อาจารย์ค่ะในกรณีที่อาจารย์จตุรงค์บอกเนี่ยนะคะ
สมมุติว่าได้ลีภัยจริงวัดที่ต้องไปอยู่
ต้องไม่ใช่วัดพระธรรมกายถูกไหม
จริงแล้วเนี่ยทางเยอรมันเขาไม่เขาไม่สนใจหรอกครับ
ว่าอันนี้เป็นธรรมยุทธ์หรือมหานิกาย

งั้นดิฉันตัดส่วนงานราชการของเยอรมนีออก
แต่ว่าถ้าท่านได้ลีภัยท่านต้องไปอยู่ธรรมยุทธ์ถูกไหมคะ?
ท่านควรจะท่านควรจะนะฮะถ้า
ตามธรรมวินัยของประเทศไทย
ธรรมยุติกานิกายนี้เกิดในประเทศไทยถูกไหมฮะ

เพราะฉะนั้นทางทางการเยอรมันเขาก็จะไม่ลงลึกขนาดที่ว่า
นี่เป็นธรรมยุทธ์นะนี่มีมหานิกายนะ
แต่ว่าท่านอยู่ได้ไหมสบายไหมมีคนดูแลไหม
มีแน่และหลายคนด้วย
แล้วถ้าสมมุติมันไม่เกี่ยงกับว่าทางการเยอรมันจะมาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ

ท่านควรจะไปอยู่วัดธรรมยุทธ์แล้วไปจริงสมมุติได้ไปจริง
คำถามคือแล้ววัดธรรมยุทธ์ที่นู่นจะยังไง
ไม่ประสานงานกับ ทูตไทย หน่วยงานไทยที่นี่ยังไง
ได้เลยครับตอนตั้งวัดเนี่ย
จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเหมือนกันนะครับ
เขาไม่สนใจว่านี่เป็นพุทธนี่เป็นคริสเตียนหรืออะไร
ทุกอันเท่ากันหมดนะครับค่ะ
ตราบใดที่ท่านเป็นองค์กรการกุศลไม่ปรารถนาผลกำไร
เพราะฉะนั้นเขาให้ความเคารพเท่ากันหมด
แล้ววัดธรรมยุทธ์ถ้าเป็นวัดธรรมยุทธ์ที่

วัดธรรมยุทธ์น่าจะน่าจะให้ความร่วมมือกับทางการไทยได้มากกว่าไหมคะ?

เขาก็ถือว่าเขาอาจมีสิทธิ์ในการขอสัญชาติเยอรมันได้
ขอเรื่องเกี่ยวกับป่วยไข้ได้เจ็บ

อาจจะมีเงินเดือนให้ด้วยซ้ำเป็นค่าคลองชีพ
อาจารย์อย่างนี้แปลว่าถ้าอดีตพระธรรมเมธีเนี่ยนะคะพระพรหมเมธีขออภัยค่ะ
ได้ลีภัยจริงไม่คือก็จบ
ไม่ต้องคิดว่าวัดธรรมยุทธ์ที่อยู่ที่นู่น
ซึ่งถ้าท่านไปอยู่จะให้ความร่วมมือทางการไทย
ติดต่อเอาตัวกลับมาประสานงานกับทางการไทยได้มากกว่า
ถ้าจำเป็นต้องไปอยู่วัดพระธรรมกายอย่างนี้เหรอ?
ถ้าเป็นไปอยู่วัดธรรมกายท่านก็มีมหามิตรจำนวนมาก
ปิยมิตรจำนวนมากที่คอยดูแลท่าน
เพราะว่าท่านเคยมีคุณอุปการณ์กับวัดพระธรรมกาย
ในเยอรมันมาก่อนเป็นอย่างมาก
แล้วจะแปลกไหมอาจารย์ความเป็นธรรมยุทธ์กับมหานิกาย

ศีลในพระปฏิโมกเนี่ยเหมือนกันฮะ
ถามว่าความแตกต่างของพระธรรมยุทธ์มหานิกาย

ดื่มนมตอนเย็นกับไม่ดื่มนมตอนเย็น แค่นั้น

ถ้ายังต้องการชี้แจงนะคะว่าถูกพาดพิงเกินไปนะคะ

บอกเลยดีกว่าในมุมของทั้งสองท่าน
บอกเลยดีกว่าเผื่อทางการดูอยู่ด้วย

ถ้าจะทำให้ได้ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
นอกเหนือจากไปรอแค่สามวันนี้สักครู่ค่ะ

ถ้าเป้าหมายตอนนี้คือต้องการได้ตัวกลับมา
อาจารย์คิดว่ารัฐบาลไทยควรเคลื่อนไหวแบบไหน
ผมว่าก็อย่างที่อาจารย์มโนว่านะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาต่างประเทศ
ควรจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
ควรจะมีแต่นี้ว่าประเด็นคือใครจะเป็นเจ้าภาพจ่าย
คืออย่างว่าคืออย่างกรณีอย่างพระพรหมเมธีเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาใช้ทีมกฎหมายเอกชน

เมื่อกี้เนี่ยรัฐะทำงานมันเคลื่อนตัวช้า

เดี๋ยวคือเราจะหาคนของรัฐที่
เก่งเชี่ยวชาญกฎหมายเชี่ยวชาญภาษาเยอรมัน

ตอนที่ท่านพงพรยื่นอะไรให้ปปชตอนนั้นเนี่ย
คุณเห็นสรรสำนวนของแต่ละวัดไหม

แล้วผมคิดว่าแล้วคุณได้เตรียมไปแค่ไหน
คือผมด้วยความเคารพผมไม่รู้จริงว่า
ไอ้ปึ้งปึ้งหนาๆที่คุณบอกเป็นสำนวนในการยื่นนะนะ
คุณได้แปลแล้วหรือยัง
ฐานไปสู้กันด้วยหลักฐานไงให้เราเราก็ต้องให้เขา
เห็นว่า เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่เรื่องศาสนานะ และฉันมีความเป็นประเทศปกตินะ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง คือคุณต้อง
ไปแสดงอย่างนี้ให้เขาเห็นให้ได้ ผมมองแค่ สอง มิตินี้เท่านั้น แต่นี้ผมกลัวว่าไอ้แฟ้มที่เราเตรียมว่าเนี่ย

แล้วในทางกลับกันทางฝั่งอดีตพระพรหมเมธี

อยู่ในทางศาสนานะเพื่อนร่วม

ฉันถูกจับศึกติดคุกไปสองคนละเมิด

ถ้าแล้วผมก็ไม่รู้ว่า

เอางี้อาจารย์คำถามสุดท้ายสำหรับอาจารย์เพราะเวลาเหลือน้อยเดี๋ยวมาปิดท้ายที่
อาจารย์ว่าได้ตัวกลับมาไหม ในมุมอาจารย์ณวันนี้
ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าตามไทม์ไลน์ของท่านประวิตร

มันไม่ใช่หนังแมทเดมอนไม่ใช่หนังเรื่องเจสันบอร์น
ที่ว่าทุกอย่างจะเป็นปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนในหนังมันไม่ใช่หรอก มันมีเวลาของ

นะครับถ้าเราเป็นโจทย์เขาจะมีจำเลยเขาก็มีทนายให้ แล้วตอนนั้นก็ต้องไปพิสูจน์กันในศาลแล้วก็จะตัดสิน จะส่งตัวกลับหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับรัฐบาล กระบวนการยุติธรรมของเยอรมัน อ่า เรียนถามสองขยักค่ะขยักแรก ถ้าทำตามที่อาจารย์ให้ความเห็นไว้นะคะคือว่าทั้งเรื่องของภาษาเรื่องการชี้แจงสำนวนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
จำกัดด้านศาสนาเป็นเรื่องของคดีอาญาทางโลกมีความผิดแบบนั้นแบบนี้ สมมุติชี้แจงได้แต่ยังติดอยู่ที่รัฐบาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคไหมคะ เป็นอุปสรรคหนึ่งแน่นอนครับ อะเอาใหม่ถ้าการชี้แจงเหมือนเดิมเลยว่ามันเป็นคดีทางโลกคดีอาญาแล้วเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง

มันจะง่ายกว่าและมีน้ำหนักฟังขึ้นมากกว่า
แล้วได้ชัวร์ไหมคะสมมุติหลังการเลือกตั้งได้ชัวร์ไหมคะ
มีโอกาสสูงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีทันทีมทนาย
ก็จะดำเนินการต่างๆ เพื่อจะขออุทธรณ์เพื่อจะขอฎีกาอีกนะครับ
กว่าจะผ่านกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ว่ากันเป็นปี
เป็นไปได้ไหมอาจารย์ที่ชี้แจง ขออภัยค่ะ
ชี้แจงทางคดีอาญาแล้วรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งแล้ว

ก็เป็นไปได้นะครับว่าถ้าท่านขอลีภัยทางการเมือง
เขาฟังแล้วให้สัญชาติท่าน

การส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเราก็ไม่มี
อำนาจใดจะไปต่อรองกับรัฐบาลเยอรมัน

แต่รองประวิทย์บอกว่าเราช่วยเขาเยอะ

หมดเวลาค่ะอาจารย์หมดเวลาแล้วนะคะ

แต่อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คาดการณ์ไว้